ไปดูบรรยากาศการแข่งขันสนุกสนานกันที่จังหวัดสุรินทร์กันดีกว่านะคะ
เป็นการแข่งขันจับแย้ค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่นะคะก็จัดงานขึ้นมาค่ะเพื่อที่จะให้ชาวบ้านคนในชุมชนนั้นมาร่วมสนุกกันนะคะ
การจับแย้ที่ต้องบอกว่าชุนละมุนวุ่นวายโกลาหลกันมากเลยทีเดียว
แต่ก็สร้างความสนุกสนานกันได้ไม่น้อยเลยนะคะไปชมบรรยากาศกันค่ะ

สนุกสนานคึกคักทันทีที่เจ้าหน้าที่ปล่อยแย้

ยังไม่ไปต้องมีสะกิดให้ไป ต้องไปด้วยเหรอ

คนก็มารุมมาตุ้มกรูกันเข้ามาแบบนี้

ทุกคนพยายามตะครุบแย้ค่ะแต่ว่า
แย้ลอดลงรูนี้แล้ว ฮึบ ไม่มีรูไม่มีรู
คือก็ยังคงอยู่ที่สนามย่านะ

แยะก็งงกันสิคะไปไม่ถูกมือมาหรือเปล่า

แล้วก็ได้รางวัลด้วยนะเป็นเงินสองร้อยบาทนะใครจับได้ก็

จับแย้เสร็จไม่ได้เอาไปไหน

เพราะว่าแย้เนี่ยเป็นสัตว์สงวนคุ้มครองด้วยนะคะแต่ว่าก็สร้างความสนุก
ไม่ใช่แค่แยะนี่คือลูกมะพร้าวรู้กันดี

แต่ว่าเอามาทาน้ำมันเห็นไหมให้มันมันลื่น

ว่าเป็นรักบี้นี่ดูน้องเสื้อแดงซะก่อน
กระโจนเข้าไปเลยค่ะ
คือถ้าในกีฬารักบี้นี่คือการสร้างรักนะครับ

แต่มันคือการสร้างรักคือเป็นกลุ่มก้อน
ทั้งสองทีมก็จะแย่งเจ้าลูกลักบี้กัน
แต่นี่มันแย่งลูกมะพร้าวที่มันเคลือบด้วยน้ำมัน
มันก็ลื่นสิคะก็บางทีมนะเขาแบ่งหน้าที่กันเลยว่าอ้าว
เมื่อไหร่ก็ตามที่จับลูกมะพร้าวได้เดี๋ยวโยนต่อให้กัน

บางคนก็ยื้อยุดฉุดกระชากันแบบนี้

อาจจะมีพลาดบ้างอาจจะมีบ้าง
ก็ต้องแย่งมาให้ได้จนเราได้ผู้ชนะแบบนี้นะคะ
บางคนก็เรียกว่าเจ็บกันสะบักสบอมเล็กน้อย
สุดท้ายค่ะใครที่คว้าลูกมะพร้าวไปก็ได้เงินนะจ๊ะ

ผู้หญิงผู้ชายทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่มากันเต็มเลยนะคะ

จัดอยู่ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนบ้านรามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ
จัดขึ้นภายในงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดรามครับครั้งที่ ยี่สิบสาม
ก็มุ่งหวังให้เยาวชนและชาวบ้านใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการเล่นกีฬา
เสริมสร้างพลนามัยให้สมบูรณแข็งแรงห่างไกลยาเสพติด
งานเขาจัดต่อเนื่องถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ